หลังจากที่ปทฤษฎีนั้นผ่าตัดปอดด้านซ้ายแล้วนะครับ
ตอนนี้อาการยังคงทรงตัวและอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดครับ
หลังจากทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีออกประกาศ

ถึงความคืบหน้าอาการปทฤษฎี
หลังเข้ารับการผ่าตัดปอดด้านซ้ายเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
เนื่องจากมีภาวะแทรกซ้อนและมีผลต่อการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน
ส่งผลให้ไม่สามารถให้การรักษาด้วยเครื่องช่วยหายใจได้
ตามประกาศหลังผ่าตัดผู้ป่วยมีการตอบสนองของม่านตาคงที่
ต้องใช้ยากระตุ้นความดันและให้สารอาหารทางหลอดเลือด
ล่าสุดวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
อาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัว
เผยถึงความคืบหน้าว่าหลังจากการผ่าตัด
ทีมแพทย์ต้องการให้ปทฤษฎีพักผ่อนอย่างเต็มที่

จากการพูดคุยกับแพทย์ไม่มีความวิตกกังวล

ทั้งในส่วนของปอดขวาที่ต้องป้องกันไม่ให้ติดเชื้อ
ส่วนรายละเอียดของการรักษาต้องรอแพทย์เป็นผู้ชี้แจงนะครับ
ส่วนประเด็นที่หลายคนเป็นห่วงหลังจากพระเอก
เหลือปอดขวาเพียงด้านเดียวนั้น
ผู้จัดการส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าเป็นห่วง

ยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
ตั้งแต่เมื่อวานหลังเข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับวันนี้เนี่ยก็ยังยังไม่ทราบ

เพราะว่า แพทย์ยังไม่ได้ออกมาระบุชัดเจนว่าออกมาเป็นยังไง
แต่คิดว่าโดยรวมก็คือคำทรงอยู่
สำหรับที่เข้าไปเนี่ยก็ได้แค่มอง
ดูหน้าห้องเขาก็มีแพทย์เข้าไปดูอยู่ตลอดนะครับ

แต่หลังจากผ่าตัดก็สีหน้าดีขึ้นอีกแบบหนึ่ง
โดยปกตินะครับจะเกิดการที่ คนทั่วไป
เหลือเพียงปอดอยู่ข้างเดียวนะครับ
เท่าที่อ่านและเท่าที่ได้รับฟังทั้งหมดเนี่ย
ก็บางคนอยู่ได้นะครับอยู่ได้ปกติ
เราก็ภาวนาให้ให้ให้ปลอดเชื้อโดยไว